บอกว่าฝันดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเข้าฝัน

แต่สุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวนะคะ
คือล่าสุดตอนนี้ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินหรือนางรัตนาพร

ตอนนี้อยู่ที่กองบังคับการปราบรามนะคะตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนกำลังสอบปากคำอยู่แล้วก็ต้องรอลุ้นว่า
จะได้รับการประกันหรือเปล่าหรือว่าปล่อยตัวชั่วคราวหรือเปล่า
พนักงานสอบสวนมีอำนาจคุมตัวได้สี่สิบแปดชั่วโมง
เดี๋ยวจะมีการฝากขังก็คือสองมีนาคมแล้วพรุ่งนี้เป็นวันหยุด
วันมาคบูชา ถูกต้องค่ะทีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจ
ของพนักงานสอบสวนของกองบังคับการปราบรามว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ถ้าเกิดพรุ่งนี้เป็นวันหยุดถามว่าจะให้ประกันตัวได้ไหม
ทนายความของครูปรีชาบอกว่าจริงแล้วก็ได้นะคะ
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนจริง
ก็เดี๋ยวไล่เรียงกันกันแล้วกันนะครับ
ข่าวสารด้านอื่นที่สำคัญก็มีให้ท่านติดตามนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ นะฮะทางไลน์ที่หน้าจอนะครับ ใช่ค่ะ

หมายจับก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้

ตอนบ่ายนะครับพลตำรวจโทษธิติราช

พร้อมด้วยพลตมตรีมัยตรีฉิมเฉิด

ชุดทำคดีหวยสามสิบล้าน

อาญารัชดาไปขออำนาจ

หมายจับผู้ต้องหาสองคน

คดีนี้ในเรื่อง
ของการแจ้งความเท็จนะฮะ

เช้าแล้วครับตอนที่ท่าน

อะไรที่เป็นรายละเอียดมากนัก
นะครับ ก็หลังจาก

สารก็ได้อนุมัติหมายจับ

ท่านผู้ชมครับก็คือนายปรีชา
ไคร่ครวนหรือครูปรีชา

หรือเจ๊บ้าบินแม่ค้าลอตเตอรี่

ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

ข้อหามีดังนี้นะครับก็คือ

เกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงาน
อายการผู้ว่าคดี

หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวน
คดีอาญาซึ่งอาจ
ทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย

ไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งเจ็ดสามนะครับ

ไม่ได้มีการกระทำความผิด

แก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงาน
ผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา

ปีและปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

ที่สามนะครับก็คือมาตรา

เป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคล

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี

พอสารได้อนุมัติหมายจับ

นำหมายจับพร้อมกับหมายค้นด้วย
ไปที่กาญจนบุรีทันทีนะคุณเขียนมาสอน ใช่ค่ะก็ถ้า
ดูทั้งสามข้อหาที่มีการออกหมายจับครูปรีชา

จำคุกสูงสุดรวมแล้ว สาม ข้อหา สิบ ปีนะคะ อัน นี้คือโทษสูงสุดนะคะใช่ ครับ

ก็เลยสามารถออกหมายจับได้เลยไม่ต้องออกหมายเรียก